ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
วันนี้ขอเชิญคุณผู้ชม
ร่วมเดินทางไปพร้อมกับหมู่ขั้นเทพของเรา
เพื่อหมูให้ปังดังทั่วไทย
ไปที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกันครับ
วิวตรงนี้นะครับเป็นวิวที่งดงามที่สุด
จุดหนึ่งของกรุงรัตนโกศิลป์
ต่างชาติหลายชาติจะต้องมาถ่ายบรรยากาศอย่างนี้แบบนี้
และครั้งหนึ่งนะครับผมเคยทำหนังสือดวงประจำปีเนี่ย
ก็อยากจะถ่ายภาพปกหนังสือ เป็นเรายืนอยู่ฝั่งนี้
แล้วแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นวัดอรุณคือพระปรางวัดอรุณ
ก็เคยทำเป็นหน้าปกหนังสือ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเวลามีเคราะห์มีภัย
มีความเชื่อว่าส่วนตัวนะครับต้องข้ามน้ำข้ามทะเล
นี่บางทีเนี่ยเราไม่มีกำลังจะไปไกลถึงทะเลใช่ไหมฮะ
ในสมัยที่เราผมยังจนอยู่นะฮะ ผมก็จะเดินทางมาที่ท่าเตียนแห่งนี้นะครับ
แม่น้ำเจ้าพญา นะครับ แล้วผมก็ ดึงผมมาเส้นหนึ่งนะฮะ
นี่เคยทำนะฮะ แล้วเอาใบตองห่อนะฮะ
แล้วเราก็มารอขึ้นเรือที่จะข้ามฝากพอเรือออกไปนะครับ
แล้วก็ทิ้งไอ้ใบตองที่ห่อผมแล้วเนี่ยบอกทุกโศกโพยภัยหมดไป

ได้ข้ามจากความทุกข์ข้ามจากความโศก
เพราะฉะนั้นใครที่ข้ามเรือบ่อยนะฮะมีศรัทธาเนี่ย
จะรู้ว่ามันมีปฏิหารได้เหมือนกันนะฮะ
อันนี้มูอย่างหนึ่งมูส่วนตัวคุณจะเชื่อหรือไม่เขาก็ขึ้นอยู่แล้ว
แล้วแต่วิจารณญาณนะฮะเรือมาแล้วมั้งครับนะฮะ
เดี๋ยวไปข้ามเรือกันนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลด้วยกันนะฮะ
บางทีนะครับ เราเนี่ย เจอปัญหามากมายนะฮะ
แล้วบางคนก็ขึ้นไปบนสะพานนะฮะกระโดดน้ำโดดทำไมนะ
มาข้ามเรือนะฮะมาข้ามเรือที่ท่าเตียน นะฮะ
จะได้รุ่งโรดสว่างสวัยรุ่งอรุณไงสว่าง
และเป็นวัดที่พระเจ้าตากท่านทรง มาใช้เป็นจุดสถาปนากรุงธนบุรี
หลังจากบ้านเมืองล่มแปลว่าแปลว่าจุดเริ่มต้นสู่ความรุ่งอรุณ
ข้ามเรือที่ท่าเตียนไปสู่ท่า วัดอรุณ ชิดรับรองรุ่ง
คือมันมีประวัติยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง ยักษ์วัดโพก็คือว่าวัดพระเจตุพน
วัดยักษ์แจ้งก็คือวัดอรุณสองวัดนี้ไม่ถูกกันนะฮะ
ยกมาตีกันอยู่เรื่อยนะฮะกระบองตีกันจน ท่าแถวนี้เตียนโล่งเลย
ก็เรียกว่าท่าเตียน คนมาห้ามศึกเนี่ยก็คือยักษ์วัดพระแก้วนะฮะ
แต่ผมว่ามันก็เป็นตำนานนะฮะก็ดีเหมือนกันนะ
เป็นตำนานและสื่อเกิดสื่อศรัทธาและมี story เรื่องราวให้เราได้ติดตามนะครับ
ขอให้ทุกโศกโรคภัยหายไปกับท้องน้ำเนี่ยนะครับ เราจะข้ามไปสู่ในสิ่งใหม่ๆ
เราไม่สบายกายไม่สบายใจบางทีชาวบ้านที่นี่เขาข้ามมาเป็นประจำนะฮะ
เราก็มาข้ามเรือ ข้ามเรือเพื่อให้ข้ามจากสิ่งต่างๆที่มันมันน่าเบื่อ
ให้มันพ้นไปบ้างเพราะน้อยสุดน้ำคือชีวิตครับ
สายน้ำแห่งนี้เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ
มีตำนานเรื่องราวมากมายถูกฝังซ่อนไว้ในท้องน้ำแห่งนี้
ดังนั้นเรามาข้ามแล้วนะครับ เพื่อผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นความทุกข์
ก็ขอให้ความสุขทั้งหลายจงเกิดขึ้นกับทุกคนครับ
ข้ามฟากจากท่าเตียนมาถึงท่าน้ำวัดอรุณ
คนไทยส่วนใหญ่เรียกวัดแจ้งครับ เป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง
ว่ากันว่าแต่เดิมนั้นเรียกว่าวัดมะกอก
มีความเชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ทำศึกเสร็จสิ้นได้ยกทัพกลับมาถึงเป็นเวลาเช้า
หรือตอนรุ่งแจ้งจึงได้พระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้ง
วัดอรุณเนี่ยเป็นวัดที่มีพระปรางสวยนะครับงดงาม
เป็นคติความเชื่อว่านี่คือการย่อสวรรค์จากฟ้ามาดินนะครับ
เป็นมหามงคลและบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้
หรือยามรุ่งเช้านะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดที่ถ่ายภาพได้งดงามที่สุด
วัดอรุณเป็นอีกหนึ่งนามมงคลและมีศรัทธามาตั้งแต่อดีต
โดยเฉพาะพระเจ้าตากศิลมาราชทรงล่องเรือนะครับ มาจากกรุงศรีอยุธยาหลังจากที่เสียกรุงแล้ว
เราพระเจ้าตากไปกู้กรุงได้เนี่ย อธิษฐานว่าถ้าเกิดเรือล่องมาสว่างที่ใดจะสร้างกรุงใหม่ที่นั่น
มาถึงตรงนี้ พระองค์ก็เลยใช้วัดอรุณเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา
นำพาชาวพุทธคนไทย สร้างเมืองใหม่ ฟ้าใหม่ของกรุงธนบุรีเกิดขึ้นที่
วัดอรุณแห่งนี้ ดังนั้นท่านทั้งหลายที่ชิดนั้นมืดมน
ไปไม่ถูก พูดไม่ออกบอกไม่ถูกไปไม่ได้อึดอัดติดขัดในหัวจิต
ในหัวใจโหนทายว่าจะมีเคราะห์มีภัยในทุกประการมาวัดอรุณครับ
มาไหว้พระมาบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาละครับเดี๋ยวผมจะนำไปบูชาสักการะ
ในแต่ละจุดเพื่อเป็นมหามงคลให้มูขั้นเทพเป็นมงคลสำเร็จแก่ทุกคนครับ

พระปรางเจดีอันศักดิ์สิทธิ์คู่กรุงรัตนโกศิลป์เป็นมงคลนรมิตร
ที่มาไหว้แล้วเกิดความเป็นมงคล อันนี้อยู่กลางใจมาตั้งแต่ต้นเลย
เพราะผมก็นำไหว้สการะด้วยตัวเองทำแล้วก็นำคณะทัวร์
ตั้งแต่สมัยเมื่อจัดทัวร์ไหว้พระเก้าวัดชมเมืองวัดอรุณเป็นหนึ่ง
วัดที่สำคัญและที่สำคัญนะครับมาที่เนี้ยตรงพระปรางเนี่ย
มั่นใจว่าต้องเป็นที่บรรจุพระบรมศาลีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ
อยู่ในองค์พระปรางมีการสร้างรูปเคารพของเทวดาเป็นซุ้มต่าง
แล้วมีที่สำคัญคือเป็นที่สถิตขององค์อมรินทราธิราช
และมีพระนารายณ์สิบปางในปางสุดท้าย นะครับที่เรียกว่าปางทรงม้า
คือเหมือนเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเนี่ยเราเคยพูดว่าพระเอกขี่ม้าขาวก็คือ
เป็นความเชื่อเรื่องพระนารายณ์ในพระปางสุดท้าย ที่ ทรงม้า มีมหามงคลสถิตทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าเนี่ย
ยักษ์ลิงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ครบหมด นะครับแล้วก็มีพระอินทร์
ผู้ที่เป็นเจ้าจอมใน ดาวดึงสวรรค์เพราะนั้นจะนำสักการะอธิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและขอพรจากเทวดาครับ
สักเคกาเมจรูเปคริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ขอบูชาพระปฏิมา
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกสถานที่บรรจุอยู่ในองค์พระปรางอศักดิ์สิทธิ์นี้
ขอเป็นมงคลที่ช่วยประสิทธิความเป็นสิริมงคล ให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
และที่สำคัญจะมูที่หนึ่งครับ วิหารประดิษฐานรูปเคารพของสมเด็จ
พระเจ้าตากศิมาราชและมีพระแท่นที่ประทับนะครับ มีอะไรหลายอย่างนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้แม่สำคัญ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่ก่อนเข้าไปเนี่ยต้องเรียกว่าขนลุกนะฮะ

สันนิษฐานว่าโบสถ์น้อยเป็นโบสถ์หลังแรกของวัดแห่งนี้
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ด้านซ้ายคือสารสถิตดวงพระวิญญาณของพระองค์
ตรงข้ามพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เป็นที่ตั้งของพระแท่นบรรทมที่เชื่อว่า
หากใครได้ลอดพระแท่นนี้จะเกิดปฏิหารย์ครับ
ที่นี้ผมมาตั้งแต่ราวเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
มาที่นี่แล้วรู้สึกแบบมันมีความวางเวง
เหมือนพระราชศรัทธาเดิมของสมเด็จเจ้าตากศิลมาราช
ที่ทรงสร้างกรุงธนบุรีเนี่ยที่พระองค์มาที่ณที่อย่างนี้
ยังมีความผูกพันเกี่ยวข้องอยู่
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อใครก็ตามทีใครก็ตามทีที่สายพระเจ้าตาก
สายศรัทธาในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาแล้วก็จะเป็นเหมือนผม
ขนลุกแล้วรู้สึกแบบเหมือนกับพระองค์ยังอยู่
คิดถึงพ่อพ่อยังอยู่คู่กับเจ้า

ผมอยู่ในวิหารที่ประดิษฐานรูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากศิลมาราช
ปัจจุบันนะครับจัดวางไว้เรียบร้อย
ใครที่มีศรัทธาเข้ามาบูชาสการะนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะได้ อธิษฐาน แล้วก็น้อมสักการะไปพร้อมๆกัน
เพราะว่าพระองค์เป็นมหาราชที่กู้ชาติมาจากสามัญชน
ดำรงด้วยศรัทธาสืบศรัทธา
มันจะมีคำหนึ่งที่พระองค์ได้ตัดไว้ว่าเอาไว้ว่า
ขอให้พระสงฆ์เป็นธุระในการพระศาสนา
ถ้าจะมีธุระอันใดที่เป็น ที่พึ่งพา
พระองค์ก็จะรับเป็นธุระนั้นเสีย
แม้แต่ว่าไม่มีอะไรการกรีดเลือด
เพื่อเอาเลือดนั้นถวายเป็นพุทธบูชาพระองค์ก็ยอม
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราและคนไทยทั้งหลาย
ระลึกนึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากศิลมาราช

เพราะฉะนั้นเมื่อมาที่วัดอรุณ
นอกจากสิ่งที่เราได้เห็นไกลว่าคือวัดที่ยิ่งใหญ่

เป็นวัดที่มีพระสงฆ์ที่มีศีลงามทำงาม
เป็นวัดสำคัญคู่กรุง
บัตรนี้คนไทยที่ป่วยจิตป่วยใจ

แล้วก็น้อมเอาสิ่งที่เป็นมงคลกลับไป

จะมาเอาธรรมะซะเลยทีเดียวบางทีมันก็ยังไม่ได้อย่างใจ
ก็เอามาที่เจริญตาเจริญใจเจริญสุขนะครับ

เดี๋ยวผมจะนำบูชาสักการะผ่าน

คือทุกท่านได้ชมอยู่เนี่ยเหมือนบูชาสักการะ

โอมสิโนราชะเทวะชยตุภวังสัพพสตูวินัสสันตุ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ข้าแต่ดวงพระวิญญาณแห่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ขอพระบารมีของพระองค์โปรดจงนำพา

จะประกอบกิจอันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม
มีฉันทะวิริยะติตะวิมังสามีงอมือของเท้าเราไซ
กลับไปประกอบกิจด้วยความเป็นกุศล
จงบันดาลดลให้สำเร็จสมปรารถนา
ดุจที่พระองค์ได้กู้ชาติและชนะต่อข้าศึกศัตรู

ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีสมบัติโภคสมบัติ
จงมีอริยสมบัติสุขสมบัติแก้แหวนเงินทอง

ขอน้อมบุญกุศลที่ข้าพุทธเจ้าได้สร้าง
ขอพระองค์ท่านจงจำเริญสูงไพบูลย์
ในสิ่งที่พระองค์ดำรงในการปัจจุบัน
ขอมงคลที่อธิษฐานด้วยจิตเป็นกุศล
จงเป็นมงคลสำเร็จเด็ดขาด
นับตั้งแต่บัตรนี้สืบไปด้วยเทินด้วยเก้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นี่ผมนะ มาไหว้พระที่วัดนี้เป็นสิบยี่สิบปีไม่เคยทำอย่างหนึ่งคือลอดพระแท่น
คนอื่นเขาก็รอดกันโครมแต่ก่อนเขาไม่ตั้งตรงนี้ด้วยเขาตั้งข้างด้านใน
แต่คราวนี้จะลองรอดเพราะว่ารู้สึกมันมึนอึดอัด
นะเหมือนคนโดนของอะปวดไหล่ปวดหลังสะบักนะปวด รอดซะหน่อยรอดซะหน่อยนะครับ
คุณมาก็ลองรอดดูเนี่ย พระแท่นนะลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมีอ่าลองสักหน่อยนะครับ

นี่นะครับเราก็ต้องคานแบบทหารนะครับขอให้ทุกโศกโรคภัยหมดไปบารมีของผู้

คุณของคุณไสยคุณคนจงหมดไปด้วยเถิน
รอดเรียบร้อยนะ เออโล่งๆตัวดี หาโอกาสมารอดซะหน่อยนะครับวิหาร
ที่วัดอรุณนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากแต่ก่อนเขาเรียกวิหารน้อยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมงคลจากวัดอรุณ
และที่สำคัญ ผมเป็นผู้นำศรัทธามาด้วยศรัทธาที่เคยกระทำ
ต้องหาโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานคนเคารพนับถือมาที่วัดนี้

เพราะนี่คือวัดคู่กรุงรัตนโกสินทร์ มาตั้งแต่ต้นเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง
เป็นวัดสืบศรัทธาในกรุงธนบุรีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช

และที่สำคัญมาลอดพระแท่นนะครับที่นั่งสมาธิปฏิบัติวิปัสสนาวิปัสสนาของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช
ให้หายเคราะห์หายโศกล้างคุณสายอวิชชาเป็นมงคลเสริมดวงชะตาหนุนดวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ในโอกาสต่อไปโชคดีสวัสดีครับ
วันนี้เรื่องราวของเรามาจากจังหวัดบึงกาฬ
เชื่ออะไรที่เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
แล้วสร้างปฏิหารให้กับคุณบ้างหรือเปล่าฮะ